สวัสดีค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญของทุกคนในทุกๆวันนะคะ
เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้างให้ปลอดภัย

เรื่องกองทุนเงินทดแทนดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ลูกจ้างมาบอกกันค่ะ
รู้หรือไม่ว่าลูกจ้างอย่างเรา
เมื่อเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายจากการทำงานให้นายจ้าง
เราจะได้รับความคุ้มครองและค่ารักษาพยาบาลอย่างไรบ้าง
เมื่อลูกจ้างอย่างเราประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานให้นายจ้าง
เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่ะ
เพราะลูกจ้างอย่างเรามีสิทธิ์ได้รับค่ารักษาพยาบาลจากกองทุนเงินทดแทน
โดยจะคุ้มครองตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าทำงาน
กองทุนเงินทดแทนจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ต่อการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยหนึ่งครั้ง
แต่หากมีการบาดเจ็บรุนแรงหรือเรื้อรังตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
กองทุนเงินทดแทนจ่ายเพิ่มได้อีก หนึ่งแสน บาท
และหากไม่เพียงพอสามารถจ่ายเพิ่มได้อีกรวมทั้งหมดไม่เกิน สามแสน บาท
แต่ถ้าค่ารักษาพยาบาลยังไม่เพียงพอ
กองทุนเงินทดแทนจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน ห้าแสน บาท
โดยจะต้องมีคณะกรรมการการแพทย์เป็นผู้พิจารณา
และหากยังไม่สิ้นสุดการรักษา
กองทุนเงินทดแทนสามารถจ่ายเพิ่มได้อีกรวมแล้วไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท
โดยต้องให้คณะกรรมการการแพทย์พิจารณา และคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนเห็นชอบ
ในกรณีลูกจ้างเข้ารักษาในสถานพยาบาลของรัฐ ตั้งแต่เริ่มแรกจนสิ้นสุดการรักษา
หรือกรณีมีความจำเป็นไม่สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐตั้งแต่เริ่มแรก
แต่ภายหลังได้เข้ารับการรักษาพยาบาลของรัฐ สามารถได้รับค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น จนสิ้นสุดการรักษา
สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ กองทุนเงินทดแทนจะคุ้มครองดูแลลูกจ้างที่บาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยจากการทำงาน
ซึ่งในปัจจุบันลูกจ้างจะได้รับค่ารักษาพยาบาลสูงสุด หากเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นจนสิ้นสุดการรักษา
เพราะความปลอดภัยของลูกจ้างถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
และนี่คือสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับจากกองทุนเงินทดแทน ดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ลูกจ้าง
และหากลูกจ้างท่านใดมีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถไปสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานประกันสังคมที่ท่านสะดวก
หรือโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เจ็บป่วยอุ่นใจ กองทุนเงินทดแทน ให้ความคุ้มครองค่ะ